ว่าหลายคนได้รู้จักกับเรื่องราวของน้องออมสินแล้วนะคะ
น้องเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงที่น่ารักน่าเอ็นดูมาก
แล้วก็น้องมีความพิเศษตรงที่ว่าดวงตาของน้องทั้งสองข้างเนี่ย
มันเป็นสีฟ้าแบบฟ้าใสเหมือนของฝรั่งเลยแต่น้องเป็นคนไทย

เป็นแบบนี้เลยแล้วคือเมื่อวานเนี่ยน้องมาออกรายการไทยรัฐนิวส์โชว
ก็มานั่งคุยกับคุณเขมสอนคุณภาคภูมิด้วย
ซึ่งหลายคนอาจจะอิจฉาบางคนอิจฉาว่าอุ้ยตาน้องสวยจังเลยอยากมีตาแบบนี้บ้าง
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยน้องมีอาการป่วยนะคะ
แล้วน้องก็มีอาการหลายอย่างด้วยทั้งหูไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
แล้วก็มีปัญหาทั้งเรื่องของการพูดด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนตาของน้องเนี่ยเอาอธิบายแบบนี้
คือน้องเคยไปหาคุณหมอที่กรุงเทพแล้วนะคะช่วงประมาณสองสามขวบ
แต่ไปได้ไม่กี่ครั้งเพราะว่าฐานะยากจน

ใช่แต่ว่าคุณหมอให้ข้อมูลเบื้องต้นของครอบครัวมาแบบนี้นะคะ
ก็คือเป็นลักษณะผิดปกติเกี่ยวกับเมลานินในดวงตา
เป็นกลุ่มโรควาเดนเบิร์กซินโรม
ส่งต่อทางพันธุกรรมรักษาไม่ได้
แต่สามารถฟื้นฟูให้สามารถใช้ชีวิตปกติได้
แต่จะต้องดูแลพิเศษเป็นเฉพาะทางเลย
เพื่อไม่ให้สายตาเสื่อมลง
นี่คือข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้รับ
แล้วหลังจากที่น้องออมสินมาพูดคุย
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์เมื่อคืนที่ผ่านมา

เดี๋ยวทีมข่าวนี่แหละจะจัดการให้ทุกอย่างเลย
เกี่ยวกับเรื่องของการรักษา พาไปโรงพยาบาล
เมื่อสักครู่ที่เห็นก็คือคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะ

ข่าวของเราพาน้องออมสินไปโรงพยาบาล

น้องออมสินไปพร้อมกับคุณแม่แล้วก็คุณน้านะคะ
คือทีมข่าวของเราไปรับที่บ้านเลยที่อำเภอศรีราชา
พาน้องไปตรวจรักษาโรคสายตาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
สมุทรสาครเพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้
นายแพทย์พรเทพพงธวิกรผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้วค่ะ
มาตรวจสายตาให้น้องออมสินด้วยตัวเองเลย

ด้วยความที่น้องไม่สามารถสื่อสารทางการได้ยินได้นะ
ทำให้น้องเกิดความเข้าใจผิดช่วงหนึ่งว่า
คุณหมอจะฉีดยาและน้องกลัวการฉีดยา

ก็ทำท่าอิดออดคือลักษณะกลัวค่ะ

น้องเข้าใจว่านี่คือการตรวจวัดสายตานะ
หลังจากนี้ไปทีมข่าวของเราเองนะคะ

ไม่ปล่อยไม่ทิ้ง เดี๋ยวจะติดตามให้ว่าผลการรักษาจะต้องทำอย่าง
นี่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีการสแกนสมองน้องด้วยนะคะ

เอาส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสายตาน่ะ

อีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นปัญหาของน้องเช่นเดียวกัน
ก็คือที่บ้านของน้องฐานะยากจน

คุณแม่เนี่ยนะคะก็คือลักษณะมีอาชีพรับจ้างค่ะ
วันละสองร้อยสามร้อยบางวันไม่มีงาน

และการที่ไม่มีเงินนั่นแหละน้องไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
หกขวบแล้วแต่ยังไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องนี้ได้รับการแก้ไขปัญหาเช่นเดียวกัน
เพราะโรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดชนบุรียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
บอกว่าจะรับน้องออมสินเข้าเรียน
แต่คุณแม่ต้องให้ความยินยอมนะ
ตรงนี้ต้องรอให้ผู้ปกครองตัดสินใจ
ว่าจะให้ส่งน้องมาเรียนที่โรงเรียนหรือเปล่า
เพราะถ้าหากเข้ามาเรียนลักษณะโรงเรียนที่นี่ก็คือโรงเรียนกินนอน

น้องออมสินถ้าตกลงใจจะเรียนเนี่ย
จะต้องเข้ามาอยู่โรงเรียนประจำเลย
แต่ทางโรงเรียนบอกไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่าย
โรงเรียนจัดการให้ทั้งหมดเรียนฟรีตลอดการศึกษา
อ้าวสองเรื่องได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ
ทีนี้เรื่องของความยากจน
น้องไม่ได้เรียนหนังสือน้องได้เรียนไปแล้ว
แต่ทีนี้ทางบ้านเขาก็มีค่าใช้จ่ายอื่น
เชิญชวนคุณผู้ชมแบบนี้ละกันค่ะ
ส่งต่อความช่วยเหลือให้กับครอบครัวน้องออมสินนะคะ
คุณผู้ชมสามารถโอนเงินช่วยเหลือได้
เดี๋ยวเราขึ้นบัญชีให้มาแล้วค่ะ
ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี
ชื่อบัญชีเนี่ยนะคะนางสาวบุษกรจิมผล

ซึ่งเรา เราเชิญชวนลักษณะนี้แต่เมื่อวานแล้ว
แล้วก็เริ่มมีคนที่บริจาคเข้าไปช่วยน้องแล้วนะคะ
ยังไม่ได้ปิดรับบริจาคนะคะบริจาคได้เรื่อยค่ะ